เป็นการแชร์ในโซเชียลมีเดียเกี่ยวกับภาพ
ซึ่งใส่ชุดของหลุยวิตองนะคะ
ใช่ครับต่างชาติบอกว่าคนไทยมีของดี
แต่ว่าเราไม่ค่อยเห็นคือรูปร่างที่อาจจะมีกรามมีหนวกหน่อยผิวเข้มแบบนี้

ใช่ค่ะและจากเรื่องนี้นะคะทำให้บริษัทถ่ายแบบต่างชาติตอนนี้
มีการติดต่อน้องเครียวเข้ามาแล้วด้วยนะคะ
ซึ่งทำให้ผู้อำนวยการโรงเรียนที่โรงเรียนที่น้องเคียวกำลังเรียนอยู่นะคะ
เตรียมขอเรื่องสัญชาติไทยให้กับน้องเคลียวค่ะ
เด็กชายเครียวอายุเพียงสิบสี่ปีนะคะ
เป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งทับสองโรงเรียนอุดมสิทธิศึกษา
ตำบลหนองลูอำเภอสังขระบุรีจังหวัดกาญจนบุรี
ตอนนี้ยังมาเรียนตามปกตินะคะและนำทำหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย
ในการเป็นอาสาจราจรหน้าโรงเรียนเดินแถวเข้าเคารพธงชาติ
แล้วก็เข้าห้องเรียนในการสอบภาคเรียนปลายภาคตามปกติค่ะ
เครียวเปิดเผยว่าตอนนี้มีหน่วยงานราชการในพื้นที่ติดต่อเข้ามา
แล้วก็มีบริษัทถ่ายแบบข้ามชาติติดต่อเข้ามาด้วยนะคะ
เพื่อที่จะให้ไปถ่ายแบบผ่านทางพี่สาว
นายพงศกรภูลสมบัติผู้อำนวยการโรงเรียนอุดมสิทธิศึกษาเปิดเผยว่า
หลังจากที่น้องเครียวมีภาพผ่านสื่อโซเชียลมีเดียออกไป
ทำให้มีชื่อเสียงอย่างไม่ทันตั้งตัว

เกรงว่าจะถูกผู้ไม่หวังดีหลอกไปในทางที่ไม่ดีนะคะ
ส่วนเรื่องของสัญชาติของน้องเครียวมีสัญชาติกะเหลี่ยง
ทางโรงเรียนมีเด็กนักเรียนกลุ่มนี้ประมาณสามร้อยกว่าคน
ล่าสุดค่ะได้ทำเรื่องเสนอขอสัญชาติส่งให้หน่วยงานราชการที่รับผิดชอบ
ที่ว่าการอำเภอสังขลาบุรีจังหวัดกาญจนบุรีเรียบร้อยแล้วค่ะ
สำหรับบ้านของเด็กชายเครียวนะคะอยู่ที่หมู่บ้านต้นพึ่งค่ะ
หมู่ที่สองมีสภาพเหมือนบ้านทั่วไปนะคะ
เป็นบ้านก่ออิดบล็อกหลังคาสังกษี
นางจีพออายุสี่สิบปีค่ะเป็นแม่ของน้องเครียวบอกว่ามีลูกสี่คน
น้องเกลียวเป็นคนที่สองนะคะตนเองนั้นมีเชื้อสายชาวกะเหรี่ยง
ตอนนี้มีอาชีพรับจ้างทั่วไป แล้วก็ไม่คิดว่าลูกของตัวเองไปถ่ายแบบแล้ว
จะมีผู้คนรู้จักมากมายขนาดนี้ค่ะ
ทางด้านนางสาวนิตยาผาเนธและนางสาวชีวิตาบุญถนอม
ซึ่งเป็นอาจารย์ประจำชั้นของน้องเคลียร์เปิดเผยนะคะว่า
เครียวเป็นคนที่มีความรับผิดชอบดีค่ะ
ตั้งใจเรียนทำให้มีเกรดดีทุกวิชานะคะ
รวมทั้งช่วงเช้าจะทำหน้าที่ช่วยงานจราจรหน้าโรงเรียนเป็นประจำทุกวันค่ะ